คราวนี้ค่ะมันเกิดขึ้นกับคนงาน
คือคนงานเขาสนิทกับคุณยายบ้านนี้มากนะ
สนิทกันขนาดที่ว่าคุณยายฝากซื้อพริกเวลาไปต่างจังหวัด
คนงานมาถึงเอาพริกมาให้แล้วบอกยาย
ฉันขอไปอาบน้ำอาบท่าหน่อยได้ไหม ยายให้ค่ะ ครับ
แต่จังหวะที่คนงานออกมาจากห้องน้ำ

เอามีดดาบฟันแสกหน้าคนงานคนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ยายที่เห็นเหตุการณ์บอกโอ้ไอ้ลูกเขยตัวดีของฉัน

ไม่ได้เป็นชู้กับเมียเองเลย
คุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ให้จบนะ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายพูดไม่ตรงกันเลย
ยายพูดอย่างหนึ่งลูกเขยพูดอย่างหนึ่ง
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา

บ้านหลังนี้เป็นบ้านใต้ถุนโล่งนะ
แล้วห้องน้ำก็ติดกันสองห้อง
ปรากฏว่านายชินกรวงดินดำเนี่ย
เขาเป็นคนขับรถทำถนน
นายชินกรถูกมีดฟันกลางหน้าเลยเป็นแผล
แล้วเขาบอกเป็นแผลแบบว่าเลือดไหลทะลักเลยนะคุณ คุณ
จมูกแหว่งแล้วก็ตาถลนออกมาเลย
สภาพหวัดเสียวมากจริงไม่อยากบรรยายเลยค่ะ
แล้วแผลเป็นแผลเปิดยาวเป็นสิบเซนเลยนะ
กู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้คุณยายน่ะอายุแปดสิบสองแล้วนะ
ยายสมพรปริณรำเจ้าของบ้านหลังนี้
ยายสมพรเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยไอ้คนก่อเหตุเนี่ยนะ
ลูกเขยฉันเองชื่อว่าสมัยอุไรรำ
อายุสามสิบแปดฉันเรียกมันว่าโดงโดงโดงนั่นแหละ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยชินกรคนงานคนนี้เขาเอาพริก
ฉันฝากชินกรซื้อจากขอนแก่นเขาก็เอามาให้ฉันที่บ้าน
แล้วบ้านฉันเนี่ยก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
ทีนี้ชินกรคนงานเนี่ยนะเขาก็เลยขอที่อาบน้ำหน่อย
ยายขออาบน้ำหน่อยได้ไหมตามสบายเลย
เอาเลยหลายครั้งนะที่มีการพาคนงานผู้ชายผู้หญิง
มาขออาบน้ำยายใจดีไงคะยายก็ให้ประจำเลย
นี่ยายพาไปดูตุ่มโอ่งใบใหญ่เนี่ยนะ
เนี่ยแต่วันนั้นเนี่ยนะในโด่งลูกเขยยายเนี่ยกลับมาจากทำงาน
แล้วเห็นนายชินกรกำลังออกจากห้องน้ำมาพอดี
แล้วตอนนั้นเนี่ยเมียของนายโด่งเนี่ย
ก็กำลังทำกับข้าวอยู่ใกล้กันกับห้องน้ำ
โอ้โหหัวในโด่งคิดอยู่อย่างเดียวเลย
ชินกรคือชู้ใช่ไหมแอบมาคบกับเมียฉันใช่ไหม
นี่มาหยามกันถึงบ้านเลยมาใช้ห้องน้ำอีก
คว้ามีดค่ะแล้วก็ฟันใส่นายชินกรเลยนะคะ
ยายยายสมพรบอกว่าสงสารมากเลย
นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแค่มาขออาบน้ำแท้ต้องมาเจ็บตัว
แล้วยายประกาศเลยนะถ้าเกิดว่าชินกรเนี่ยเขาเป็นอะไรไป
โด่งลูกเขยฉันจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดเลยค่ะ
ฉันจะไล่แกออกจากบ้านเลยนะยายบอกแบบนี้
ทีนี้ภรรยาของนายโด่งค่ะก็คือนางสาวพรพิมลเนี่ยนะคะ
บอกว่าสงสารสงสารชินกรที่ถูกทำร้าย

เพราะว่านางสาวพรพิมลบอกว่าฉันกับชินกรไม่ได้เป็นชู้กัน
เขาแค่มาอาบน้ำมาเข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง

โด่งคงไปเมาอะไรมาแน่เลย

ค่ะ ว่าไม่มีอะไร
ไม่ไม่หรอกค่ะเขามาทำงานทีนี้เขาก็มาซื้อของกับร้านจุ๋มนี่แหละ
ก็แบบรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องรักเหมือนแม่เหมือนลูกอะไรอย่างนี้นะ

คือยืนยันไม่มีรายงาน ไม่ไม่ไม่พี่ไม่มีอะไรค่ะ

ไม่ได้คุยมาก็ด่าด่าแล้วก็เห็นมีดแม่วางอยู่ใช่ไหมพี่

ทีนี้แกก็วิ่งเนอะถ้าไม่วิ่งแกก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละพี่
โอ้คุณผู้ชมทีนี้ทำยังไงอะ
ชินกรก็บาดเจ็บอาการสาหัสนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ญาติของชินกรเนี่ยก็มาจากขอนแก่นเลยนะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองบุรีรำ
แล้วญาติของนายชินกรก็เลยมาบอก

เนี่ยพรพิมลเฝ้าอาการของชินกรไปก่อนได้ไหม

ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้ญาติญาติมาเฝ้าเนี่ย
มีแต่คนแก่ไม่สะดวกหรอกเดินทางมาก็ไม่สะดวก
แล้วตอนนี้อาการเขาก็ยังสาหัสอยู่เลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมในโด่งลูกเขยของยาย
ที่ไปก่อเหตุเอามีดไปฟันชินกรเนี่ยนะ
เขากลับไปที่บ้านแม่ของเขาที่ตำบลสแก่โพรง
แล้วก็บอกด้วยนะว่าที่แม่ยาย
หาว่าผมเอามีดไปฟันชินกรไม่จริง
วันที่เกิดเหตุผมกลับมาที่บ้านนะ
ผมเห็นเลยชินกรมานอนแก้ผ้าอยู่ในห้องเมียผม
ผมก็แค้นสิผู้ชายที่ไหนมานอนแก้ผ้าอยู่ในห้องเมียผม
ผมก็เลยเข้าไปเตะทีนึงแล้วก็ไล่ลงจากบ้าน
หลังจากนั้นก็ไปเอามีดมาแต่ชินกรต่อสู้

คือพยายามจะฟันแต่ใจผมกลัวความผิด
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่อยากตายให้วิ่งไปชนรวดหนามห้าครั้ง
แล้วชินกรทำตาม เอาสรุปแผลเนี้ยนายโด่งบอกว่า
มันเกิดจากการที่นายชินกรวิ่งเอาหัวไปชนลวดหนาม
เป็นแผลเวอะจมูกแหว่งตาถล่นเนี่ยนะคุณผู้ชม
แล้วในโด่งบอกด้วยนะว่าตอนนี้คิดถึงเมียเหลือเกิน

แล้วเดี๋ยวจะพาผู้ใหญ่ไปขอขมาแม่ยายด้วย คนนี้ค่ะคุณผู้ชมเอาฟังหน่อยนะคะนายโด่งคนนี้ ออกจากบ้านแม่กู เมียผมดึงผมไว้ครับ ว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เหนียงทำไมพี่เข้าบ้านไม่ได้ นี่ก็บ้านแม่บ้านเหนียง ผมผมก็พูดว่าพี่หิวข้าวพี่ไม่ได้กินข้าวแต่เช้า พี่จะเปลี่ยน ครับ
เสื้อผ้าอาบน้ำทำไมพี่เข้าห้องไม่ได้ ผมเปิดผ้าม่านไป เจอผู้ชายนอนแก้ผ้าครับ ผมก็เตะเลย ความโกรธของผมเนาะเมียเป็นชู้อย่างนั้นน่ะ ผมก็คว้ามีดเกล้งไล่เขาจะฟันเขา แล้วเขาน่ะชนลวดน้ำห้ารอบ ชนเองผมให้โอกาสเขาหนี คือชนเอง
โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมดิฉันไม่ได้เล่าเกินจริงเลย
นี่คือเขาเล่าเป็นฉากเลยนายโด่งคนนี้
บอกว่าชินวรวิ่งไปชนเองใช่ไหม
ใช่แต่ทีนี้เอายังไงพอเราฟังจากฝั่งในโด่งแล้วนะ
เรากลับไปถามเมียในโด่งอีกรอบนึง

ที่ในโด่งพูดไม่จริงนี่ฉันรับไม่ได้เลยนะ
พูดแบบนี้ได้ยังไงไม่ต้องมาขอคืนดีเลย
คุณตำรวจจัดการเลยค่ะอันนี้ไปดำเนินคดีเลย
เขาพยายามฆ่าแน่นอนจะได้จำบ้าง
ส่วนนี้คุณยายคุณยายสมพรว่าไงอะ
ยายสายหัวเลยฉันรับไม่ได้ไม่ต้องมาขอขมานะ
แล้วไม่ต้องมาคืนดีกับลูกสาวฉันด้วยจะไปไหนก็ไป
แล้วเนี่ยค่ะคุณยายสมพรพานักข่าวไปดูเลย
บ้านฉันเนี่ยเอานักข่าวแพนกล้องไปเลยถ่ายเลย
ลวดหนามไม่มีบ้านฉันไม่มีลวดหนามมีแต่กิ่งไม้
แล้วหลักฐานยังมีอยู่เลยโน่นมีดถางย่า
รอยเลือดอะยังติดอยู่เลยไอ้มีดถางย่าอันนี้แหละ
ที่นายโด่งเนี่ยเอามิดดาบมาฟัน
ซึ่งในโด่งเอามีดนี้ไปฝากกับตำรวจในหมู่บ้านด้วย
เอาฟังคุณยายเล่าอันนี้ตอนพานักข่าวเดินดูค่ะ

คนเจ็บน่ะนอนนอนเหมือนนอนแก้ผ้าอยู่ในห้องอย่างนี้มันจริงไหม ไม่จริงนะ อันนี้ไม่จริง ไม่จริง
ยายยืนยันไหมยาย ยืนยันเลยตายตายเป็นตาย ไม่รับแล้วคุณไม่รับ สู้ไม่ไหวเอาไม่ได้แล้ว ร้ายมาก ไม่ฟัง มาเป็นลูก อ่า อ๋อฮะ
ไม่มีเหตุผล ปุ๊บปั๊บเอากันเลย ต้อง ฟังที เมียเขา ก็บอก บอก ว่าดูก่อนฟังก่อนเรื่องมันเป็นยังไงไงครับ ฟันเขา แล้ว รู้จักเขาไหมยัง ไม่ฟันเขาอืม

แล้วทางด้านลูกสาวของยายตัวนี้ว่าไงบ้างเกี่ยวกับ
เขาก็บอก ทำเรื่องไปตามหน้าที่เขาว่างั้น เขาก็ไม่เอา

โอ้โหคุณผู้ชม เล่าข่าวนี้เองนี่คือหลายอารมณ์มากเลยนะ ครับ

คือยังไงคดีนี้ตำรวจคือเขารู้ความจริงอยู่แล้ว
มันมีหลักฐานอยู่ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจในการสอบปากคำนะฮะ